ลูกเขยรายนี้เอามีดทำครัวมา
ปาดคอตัวเองเพราะว่าความเครียดที่สะสม
และท้ายที่สุดนะตอนนี้ก็สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้
แล้วตอนปาดคอนะปาดคอต่อหน้าพ่อตาเลยนะ
ตาช็อกสิคะเห็นคาตาแบบนี้
โดยตำรวจสภศรีราชาพร้อมกับแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ไปตรวจสอบในบ้านที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ได้รับแจ้งว่ามีคนใช้มีดทำครัวปาดคอจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

ที่บริเวณประตูหน้าบ้านก็ไปเจอคนเจ็บนะคะที่นอนอยู่
ชื่อว่านายทวีศักดิ์มาสวิจิตรอายุห้าสิบสี่ปี
สภาพคือนอนหงายหายใจรวยรินแล้ว
ไม่ได้สวมเสื้อใส่กางเกงขาสั้น
แล้วที่คอฝั่งซ้ายเจอเป็นบาดแผลจากการถูกมีดปาดลึก
เจ้าหน้าที่ก็รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง
ที่หน้าห้องครัวเนี่ยนะคะตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ก็ไปเจอมีดทำครัวเปื้อนเลือดหนึ่งเล่มตกไว้อยู่

โดยนายจองแสงอุไรอายุ เจ็ดสิบแปด ปีที่เป็นพ่อตาของนายทวีศักดิ์
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุนอนดูทีวีอยู่
ตอนนั้นก็เห็นว่าลูกเขยถือมีดออกมาจากห้องครัว
แล้วก็บอกว่าผมอยากตายผมจะตายแล้วนะ
หลังจากนั้นลูกเขยเอามีดปาดคอตัวเองหลายครั้ง

รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้ช่วยเหลือค่ะ ผมนอนดูโทรทัศน์อยู่ข้างหน้าเนี่ย เสร็จแล้วเขา ออกมาจากในครัวน่ะเขากินข้าวหรือไงเราไม่รู้เขาเข้าไป

มิงอย่าทำแต่ก็ไม่ทันนะคะ

จากการที่ตำรวจสอบปากคำเบื้องต้น
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือพ่อตาก็ได้ข้อมูล
แล้วก็สันนิษฐานนะคะว่าน่าจะมาจากปัญหาที่ลูกเขยเครียดสะสม
เพราะว่าลูกเขยสุขภาพก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงค่ะ
มีโรคประจำตัวอยู่หลายโรค
แล้วตอนนี้เนี่ยอาการของลูกเขยก็ยังอยู่ระหว่าง
เฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดจากทางทีมแพทย์
จากเกรงว่าจะมีการก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าอาการของลูกเขยดีขึ้น
ก็จะมีการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อสรุปสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ